ส่วนเรื่องนี้ค่ะแหมมีข่าวเรื่องกุมารทองคุณผู้ชมที่จังหวัดเลย
มีรายงานบอกว่ากุมารทองมาเล่นกับสาวเทศบาล
เปิดเปิดปิดปิดตะก้าพลาสติกกว่า ยี่สิบ ครั้ง
เรื่องนี้ต้องไปหาคำตอบค่ะคุณผู้ชม

เฮ้ยมัน มันไม่ได้ทำครั้งสองครั้งนะ

นะคะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของคุณภัทราวันโสมณี
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองวังสะพุง

ตะกร้าพลาสติกใส่ของสีแดง

คุณพัทรวรรณบอกว่าเชื่อว่าเป็นกุมารทองมาล้อเล่น

คือจนเธอเนี่ยต้องมีชุดไทยของเด็กมาแขวนไว้ให้ค่ะ

จากนั้นตะก้าพลาสติกก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ไม่มีลมพัดด้วยเธอก็เลยเชื่อว่านี่เป็นกุมารทองนะคะ
เธอบอกว่าเคยมาเข้าฝันเธอว่าอยากได้เสื้อผ้า
แล้วเธอก็เลยบอกว่าถ้าให้โชคจริงก็จะซื้อชุดเด็กมาแขวนให้นะคะ
คลิปนี้ก็มีการออนไลน์นะคะ
เราก็เลยไปถามความจริงหรือความเป็นไปได้กับอาจารย์ออสค่ะ
ศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้
มันไม่มีคนอยู่ตรงนั้นแล้วเปิดเปิดปิดมันเกิดจากอะไร
มีคนแอบเอาเชือกดึงขึ้นหรือเปล่า
อาจารย์ออสเนี่ยก็บอกอย่างนี้ค่ะต้องไปพิสูจน์นะคะ
อย่าไปด่วนสรุปว่าเป็นกุมารทองเร็วนักค่ะ
อาจจะมาจากการกระทำของมนุษย์
เช่นมีการเล่นกลไหมมีการใช้เชือกดึงขึ้นไหม
หรือมีอะไรผลักจากข้างในไหม
มันต้องมีแรงผลักให้ฝามันเปิดออกนะครับ
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะ
อยู่ดีมันลอยเหนือแรงน้มถ่วงของโลกเนี่ย

ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้กุมารทองพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วไปถ่ายใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ อ่าต้องพิสูจน์ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ครับ